มากันที่เรื่องราวเตียงหักของบ้านพี่นุ้ยสุจิรา
ดิฉันพูดไม่ผิดค่ะเตียงหักของจริงเรื่องจริงเลยนะคะคุณผู้ชม
เห็นรักกันแบบนี้เนี่ยที่บ้านสามีคุณปอนค่ะ

หมายถึงเลิกรากันเหรอหรือว่ายังไง ไม่ใช่คุณเตียงหัก
ที่ว่านี้ก็คือว่าสาเหตุของฝ่ายชายนี่แหละที่มีน้ำหนักเกินนะคะ

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
มา เดี๋ยวนี้ แล้วยังไง แนม พิงรั้วกันเด็กตก หัก เปลืองเงินที่สุดเลยไหนหักไง ไหนอะ หักเหรอ แล้วมันไม่ได้เลยเหรอ แล้วคือมันหักมันก็คือยังไงอะ ข้อหักไปเลยเหรอ ฮะ นี่ไงไม่ได้เลย
ตรงไหนหัก หู โห เหล็กหักเลยเหรอ โหป๊าป๊า
ผิดที่เตียงเตียงไม่ได้ มาตรฐาน เออ เออหรือ เปล่านะเป็นไงล่ะเห็นกันเต็มตาเลย นะว่าสาเหตุที่ทำให้บ้านนี้เขาเตียงหักเกิดจากอะไร ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะขำหรือจะเห็นใจดีนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเหล่าชาวเน็ตได้ตลอดเวลาจริง
เพราะฉะนั้นที่ที่ฉันโปรยไปเนี่ยไม่ได้มีประเด็นซุกสาวไม่ได้มีประเด็นนอกใจไม่ได้มีใครหรืออะไรทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
เตียงหักนี่คือเตียงหักจริงเพราะด้วยความว่าคุณปอนเนี่ยสามีคุณนุ้ยเขาเป็นคนเจ้าเนื้อนิดนึง ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีประสบการณ์
เก้าอี้หักเตียงหักมันก็ต้องมีบ้าง บางทีของใช้ไปนานๆมันก็ถึงแก่คราวการชำรุดร้าว